ต่อที่จังหวัดแพร่ไปตามหาโจรกันหน่อยเขาไป
ขโมยตู้เติมเงินในหมู่บ้านคืนเดียวห้าตู้รวด
เจ้าของบอกว่าใครตามจับได้ให้รางวัลนำจับ

นี่คือวงจรปิดนะฮะเห็นคนร้ายเป็นผู้ชายคนนี้นะ
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปที่ตู้เติมเงินออนไลน์
ขโมยไปครับในพื้นที่หมู่หกตำบลป่าแมทอำเภอเมืองแพร่
งัดเอาเงินไปนะตำรวจสพเมืองแพร่ก็รับแจ้งจากชาวบ้านว่านี่นะ
มีตู้ถูกทิ้งเอาไว้ในสวนกล้วยท้ายหมู่บ้าน
สภาพยกมาทั้งตู้นะมีการงัดพังเสียหาย
เอาเงินออกไปหมดแล้วครับเหลือเพียงเศษกระดาษ
อิเล็กทรอนิกส์อะไรก็เก็บเป็นหลักฐาน
ทีนี้ชาวบ้านที่เขาเฝ้าสวนอยู่ชื่อว่านายโรธ
บอกว่าตีสองของคืนที่ผ่านมาเนี่ยได้ยินเสียงมีรถจักรยานยนต์ขี่เข้าไป
ลุกไปดูเห็นวัยรุ่นชายคนหนึ่งส่องไฟเข้าไปในสวนครับ
พอตะโกนถามเฮ้ยมาทำอะไรนะเขาบอกว่ามาดูอะไรไหมมาดักหนู
ก็เลยกลับไปนอนตามปกติจนกระทั่งเช้าออกมาอ้าวมีตู้เติมเงินถูกงัด
โยนทิ้งเอาไว้แบบนี้ก็เลยต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านไปตรวจสอบ
ขโมยตู้เติมเงินออนไลน์ในตำบลบ้านปงอำเภอสูงเมฆ
แล้วก็ในพื้นที่ตำบลห้วยม่ายตำบลทุ่งน้าวของอำเภอสองจังหวัดแพร่
อีกสี่ตู้ในพื้นที่จังหวัดแพร่รวมรวมแล้วเนี่ยนะ
เกิดมาแล้วสองครั้งแล้วก็ถูกยกตู้ไปแล้วแปดตู้
เจ้าของบริษัทตู้เติมเงินตั้งรางวัลนำจับสามหมื่นบาท
ใครแจ้งบ่อแสที่นำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายได้เอาไปเลยสามหมื่น
ตอนนี้กำลังเร่งล่าตัวมาดำเนินคดีอยู่นะครับ